เหนือไปพยาวเดี๋ยวจะ พาไปดูกันหน่อยเจ้าของบ้านเขาตกใจ ค่ะ
เพราะว่าเจอกับพระพุทธรูปหินทรายเข้าครับ
นี่นะครับ บ้านผมเป็นวัดเก่านะครับ
แล้ววันนี้บังเอิญมาเดินเล่นนะครับ
ก็เจอกับเศียรพระพุทธรูปหินทรายนะครับ
เป็นศิลปะพะเยานะครับ

อะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เสียนพระพุทธรูปยังดูสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะ

ค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่า

เคยเป็นที่ตั้งนะเป็นที่ตั้งของวัดแม่นายบี้
เนี่ยตรงนี้ที่บริเวณหมู่บ้านของเขาเนี่ย
เขาก็เชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่โบราณด้วย
แล้วก็น่าจะมีวัตถุโบราณ ต่างฝังอยู่ ใต้ดินนี่นะ ครับบ้าน ผมเป็น วัดเก่านะครับ แล้ว โอ้โห
ใครจะไปรู้ไม่แน่เหมือนกันได้แต่คาดเดานะ
เขาบอกว่าเสียงพระพุทธรูปที่พบเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญมาบอกกับคุณนิติภูมิว่า
เป็นพระพุทธรูปเชียงแสนสิงสามเป็นฝีมือของศิลป์สกุลช่างพะเยา
ที่มีอายุประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย ปี
แต่สิ่งที่มาบอกมันเป็นสิ่งที่บอกเล่าโดยชาวบ้าน
เรายังไม่ได้ฟันทงฉับลงไปว่ามันใช่อย่างนั้นหรือไม่
คงต้องรอให้กับผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง กรม ศิลป์ ค่ะ กรม ศิลป์
มาดูว่าตรงนี้สรุปแล้วเนี่ยเจอแค่เสียงพระพุทธรูปไหม

ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเจอแล้วเจอเยอะเข้า
อันนี้ถือว่าดีเลยนะ ต้องอนุรักษ์ไว้
แล้วก็พัฒนาต่อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลย

พยาวนี่ดีแต่วันนี้ยังไม่อยากพูดถึงพยาวเยอะมาก
ทำไมล่ะ นุกกี้ไม่อยู่
ถ้าคนนี้อยู่ถ้าคนนี้อยู่พูดได้

เขาไม่ได้เป็นคนพยาวแต่เขาชอบไปเที่ยวพยาว
เขาแบบเป็นคู่หูของคุณชนะเดี๋ยวมีโอกาสนะ

ต้องได้เมาส์ให้คุณผู้ชมฟังแน่นอน
มันเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมหยุดดูไม่ได้ไงนะ